หนึ่งในบรรดาจิตอาสาที่เดินทางไปที่บริเวณสนามหลวงก็คือนักกีฬานะคะ
นักฟุตซอลชลบุรีบลูเวฟเนื่องจากมีความตั้งใจที่จะไปแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
นักฟุตซอลสโมสรชลบุรีบลูเวฟตั้งแถวยืนมอบน้ำดื่มและขนมแก่ประชาชนที่เดินทางมาร่วมติดตามการแพร่ภาพพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามผ่านการฉายจอภาพขนาดใหญ่ที่ท้องสนามหลวง
รวมถึงคนที่ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบริเวณรายรอบกำแพงพระบรมมหาราชวังในยามค่ำคืน
การกระทำความดีทำได้หลายรูปแบบ แต่บรรดานักเตะฟุตซอลสโมสรชลบุรี เอฟซี เห็นพ้องต้องกันว่า
ในห่วงเวลานี้มีความตั้งใจที่จะมาร่วมกันเป็นผู้ให้
การแสดงน้ำใจแก่เพื่อนร่วมแผ่นดินเดียวกัน
พวกเราก็อยากทำความดีกับพระองค์ครับ
ก็ทุกคนก็ทำดีมาตลอดแล้ว
แต่ก็อยากเข้ามาช่วยมาอีกหนึ่งแรงครับ
ที่มาช่วยกันมาช่วยคนไทยคนไทยมีน้ำใจด้วยกันครับ

ที่ผมถนัดครับแล้วก็เรื่องของกีฬาครับ

เพื่อที่จะทำให้ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยประสบความสำเร็จครับ
แล้วก็ คว้าแชมป์เอเชียแล้วก็ไปสู่ระดับโลกให้ได้ครับ
ในเรื่องของทีมของชลบุรีหรือว่าของทีมชาติไทย
ก็จะ ทำความดีกันอย่างนี้กันตลอดไปครับ
บรรดานักฟุตซอลสโมสรชลบุรีบลูเวฟ
พร้อมใจนำช่อดอกไม้มาวางที่กำแพงพระบรมมหาราชวัง
พร้อมกับตั้งจิตน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นอกเหนือจากในฐานะประสบกรณิกรชาวไทย
ที่แสดงความจงรักภักดีด้วยการเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรรดานักฟุตซอลสโมสรชนบุรีบลูเวฟ
หลายคนคือนักฟุตซอลทีมชาติไทย

ลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน